ก่อเหตุเป็นพระค่ะหลอกให้ญาติโยมเนี่ย
เอาเงินมาลงกันไปซื้อสังขพันธ์และทำกระถิ่น
สูญเงินไปเป็นล้านเลยค่ะ นายสุชาติผู้เผือกอายุสี่สิบแปดปี
หรือว่าเสียน็อต พอมาบวชเป็นพระใช้ชื่อว่าพระก๊อต
คือเปลี่ยนนิดเดียวอะค่ะก่อนหน้านี้เขาเคยโด่งดังมาแล้ว
สองปีที่แล้วแต่โด่งดังในทางที่ไม่ดีก็คือไปหลอกลวงเงินจากดาราตลกมาแล้วหลายคน
ปัจจุบันยังไม่ได้ศึกนะคะเป็นพระไปพักอยู่ที่ที่พักสงฆ์บุพรามแก้วชัยวนาราม
บ้านบุพรามอำเภอนาดีจังหวัดปราจีนบุรีค่ะ
พระก๊อตการก่อเหตุล่าสุดคือการสั่งซื้อเครื่องสังขพันธ์จำนวนหลายครั้ง
เป็นมูลค่า เจ็ดแสนเก้าหมื่นหนึ่งพันสามร้อย บาท
อกจากนี้สั่งอุปกรณ์การแสดงโขนเอามามอบให้กับโรงเรียน
เป็นเงินประมาณหนึ่งล้านบาท รวมทั้งสั่งออกแบบป้ายวัดศาลาเทพารักษ์วิหาร
เจดีออกแบบรายการอื่นอื่นเยอะแยะไปหมด แต่พระก๊อตโอนเงินมาให้ที่บอกสั่งมาทั้งหมดเนี่ยค่ะ
โอนเงินเขาไปให้หมื่นเดียว จากนั้นไม่มีการจ่ายเงินค่าสินค้าอีกเลย
ส่วนที่พักสงฆ์บุพรามแก้วชัยวนารามพระก๊อตก็ยังหลอกเอาเงินกระถิน
หลอกจัดงานวัดทำให้มีผู้เสียหายหลายรายเงินรวมแล้วจากผู้เสียหายประมาณสองล้านบาทค่ะ
นำตัวไปศึกออกจากการเป็นพระเลยทีนี้
เนื่องจากต้องหาเป็นผู้ต้องหาคดีช่อกงและมีพฤติกรรมการหลอกลวง
ไปดูช่วงที่ผู้เสียหายมาสอบถามเสียน็อตหน้าห้องขังว่า
ทำไปได้ยังไง มีชาวบ้าน เขาเดือดร้อนนะไปฟังกันค่ะ มึงเป็นพระไม่มีกินเหรอ มึงเอาสมองส่วนไหนคิด มึงเป็นพระไม่มีกินเหรอกูถามหน่อย อาจารย์ถวายมึงหมื่นหนึ่งไหม มึงยังโกหกว่ามึงเอาไปช่วยงานวัด ผมผมก็ไปจ่ายให้อาจารย์ผมไม่เหลือเลยนะย่า นั่นเป็นสิ่งที่มึงก่อขึ้นมาเองมึงโทษอะไรใครไม่ได้ มึงจะไปโทษใคร
ตำรวจสภ.วังขอนแดงจะนำตัวเสี่ยน็อตไปฝากขังที่ศาลจังหวัดกบินทร์บุรีต่อไปค่ะ